มาดูความสุขความสนุกแรกกันก่อนก็คือสถานที่ท่องเที่ยว
โดยเฉพาะช่วงนี้นะยังอยู่ในช่วงของฤดูหนาวแล้วก็เป็นเดือนแห่งความรักด้วย
กุมภาพันธ์มาแล้วหลายคนเอ๊ะจะพาคนรักจะพาครอบครัว
ไปเที่ยวไปสวีทหวานแหววกิวกิ้วกันที่ไหนดี
กิ่วกิ้ว กิ่วกิ้ ว ต้องกิ่วกิ้วต้องไปที่นี่คุณผู้ชมคะ ไปดูดอกพญาเสือโคร่งบานสะพรั่งที่พิษณุโลกกันเลยค่ะ อุ้ย กิ่ว กิ้ว อ่า ครับโอ้โหพญาเสือโคร่ง พญาเสือ โคร่งมา อันนี้เสือโคร่งหรืออังกอร์คะ อันนี้ต้องระวังกันด้วยนะคะคุณผู้ ชมแต่ว่าสิ่งที่ไม่ต้องระวังกันเลยค่ะก็คือบรรยากาศสวยๆแบบนี้ไปดูกันให้เต็มตาแล้วก็ชมพระอาทิตย์ขึ้นบนยอดเขาด้วยสูงกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรอะค่ะแล้วก็ไป ค่ะ
โลกค่ะ ตอนนี้นะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตติดอันดับของประเทศไทยก็ว่าได้ เพราะอุณหภูมิตอนนี้คุณผู้ชมอยู่ประมาณ ครับ ค่ะ

โอ้โหหนาวมาก หนาวนะหนาวนะหนาวอยู่นะ กำลังดีเลย กำลังเย็นๆนะ กำลังดีกำลังดีเลยนะคะ
แล้วคุณผู้ชมค่ะพอไปสัมผัสอากาศแบบนี้แล้ว
ดูช่วงที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นแสงแดดอุ่นกำลังโผล่พ้นขึ้นมา
คุณผู้ชมมันจะสวยงามกันขนาดไหน
นี่ค่ะบรรยากาศบนยอดเขาสูงแบบนี้นะคะรับรองว่าโรแมนติกแน่นอน

หลังจากที่เราได้ดื่มดำบรรยากาศบนยอดเขาสูงแล้ว
เรามาดูอีกจุดหนึ่งก็สวยงามไม่แพ้กัน
ครับนี่ค่ะต้นดอกพญาเสือโครง แบ่งบานสะพรั่งเป็นสีชมพู
ทั่วทุ่งยอดเขาภูลมโลเลยนะคะ
ไกลเนี่ยเหมือนกับยอดเขาแห่งนี้กลายเป็นสีชมพูทั้งลูกแล้ว
เรียกว่าต้อนรับเดือนแห่งความรัก
ต้อนรับคนที่กำลังมีความรักเอาแบบไปเต็มเลยคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นนะคะใครอยากจะไปสัมผัสอากาศดี
บรรยากาศสวยแบบนี้ไปดื่มดำธรรมชาติ
แล้วก็เก็บเกี่ยวความสุขแบบนี้นะคะ
อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตำบลเนินเพิ่ม
อำเภอนครไทยจังหวัดพิษสุนุโลก
เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะที่จะต้องไปเลยล่ะ
บรรยากาศนี้ดูเกาหลีญี่ปุ่นชัด
ผสมผสานกันลงตัวแต่อยู่ในประเทศไทย
เดินทางก็สะดวกจะขับรถไปเองก็ได้

จะติดรถคุณชนะกลับบ้านก็ได้

เขาจะสามารถพาพวกเราเที่ยวได้

ช่วงนี้ไม่ได้กลับคุณแม่ยังไม่ให้เข้าบ้าน

น่าสงสาร

ตบยุงเพลินเลยทีเดียวเช้า

ซินเจียยู่อีซินนี้หัวใช้